เหตุการณ์นี้เริ่มแรกเลยคุณผู้ชม

ปกติแล้วเนี่ยเมาแล้วหลับคอพับ

แต่ผู้หญิงคนนี้เมาแล้วไม่หลับค่ะ
แต่งับงับหูค่ะคุณผู้ชม
หูผู้ชายคนนึงจนติ่งหูเขาหายไปเลยอะ

โอ้โหพอตำรวจไปจับกลุ่มตัวเธอนะ
เธอยังโวยวายเดี๋ยวจะให้ดูภาพค่ะ
โวยวายอยู่ตรงท้ายกระบะของรถตำรวจค่ะ
ข่อยเจ็บข่อยเจ็บ

แล้วที่เธอไปงับหูของ
คน โดนกัด หู เนี่ยเจ็บไหม? นักท่อง เที่ยวเขาแหว่ง อะ

ว่าสั้นมากนะเออ นี่ตำรวจสภเมืองพัทยาค่ะ คุมตัวผู้หญิงคนนี้ ของเขานะ
นางสาวกันนิกาคำทรค่ะอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวบุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเมาเหล้าหรือว่าเมายา
แต่ที่แน่เธอโวยวายเสียงดังลั่นเลย
ตรงนี้คือตรงสี่แยกไฟแดงถนนสายสองพัทยาใต้
อยู่ตรงหน้าวัดชัยมงคลนะคะที่บางละมุงชลบุรี
หลังจากที่เธอคนนี้ไปก่อเหตุดูสิกัดหู
ค่ะ กัดหูของนายเจริญแซ่ลิ้มอายุ ห้าสิบห้า ปีตามรายงานเนี่ย
บอกว่านายเจริญเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอ่อเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติไทยอเมริกัน
แล้วคุณดูสิ สภาพหูอะ โอ๊ยหายไปเลยอะค่ะ
คือตรงติ่งหูมันแหว่งไปเลยตรงนั้นน่ะ
แล้วที่บอกว่าหายไปเลยคุณจุธารัฐ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้กัดจนขาด แล้ว กลืนลงท้อง โอ้ ย โอ้

ซึ่งตำรวจก็ต้องคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไปดำเนินคดีนะ
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเธอไม่ยอม
เธอก็ต่อสู้จะเอาเท้าถีบตำรวจแล้วก็โวยวาย
ข่อยเจ็บข่อยเจ็บนะตอนที่ตำรวจกำลังเอากุญแจมือ
ล็อกมือเธออยู่ท้ายรถกระบะนี่แหละค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ของนักท่องเที่ยวผู้ชายที่โดนกัดหูนะนะ
มีร่องรอยถูกกัดเนื้อหูมันแหว่งไปใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วที่ผ้าก๊อสแปะอยู่ตรงหูนั่นน่ะ
เขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาล
เห็นภาพแล้วหวาดเสียวมากอะค่ะ คุยกับเพื่อนคนเจ็บนะคะเขาก็เล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ
สาเหตุที่โดนกัดไปทะเลาะอะไรหรือเปล่าไปท้าทายอะไรหรือเปล่า
เปล่าเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมฝั่งคนเจ็บน่ะ
เขานั่งอยู่บนรถสองแถวจะกลับที่พัก
แล้วตอนนั้นรถมันติดไฟแดงตรงหน้า วัดชัยมงคลน่ะ ค่ะ อืม
ผู้หญิงคนนี้เมามาจากไหนก็ไม่รู้
ขึ้นมาบนรถไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้มีเรื่องอะไรนะ
ขึ้นมาปุ๊บต่อยต่อยต่อยเลย
ผู้หญิงต่อยผู้ชายนายเจริญคนนี้ค่ะ

เพื่อนของนายเจริญที่มาด้วยกันยังตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย

ทีนี้ทางสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาบอกว่า
ตัวผู้หญิงเธอยังพูดจาไม่รู้เรื่องหรอก

แต่ก็ต้องดำเนินคดีข้อหาประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะ
แล้วให้ฝั่งคนเจ็บต้องไปตรวจร่างกาย
เอาใบตรวจร่างกายมาแล้วก็มาแจ้งความตำรวจ

แล้วหลังจากนี้คือจะทำยังไงต่อศัลยกรรมตรง
ก็ไม่รู้ต้องเอาเนื้อตรงไหนมาโปะแทนหรือเปล่านะ เออ